เมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีคนร้ายขับรถไปนะครับอ่า
แล้วก็ใช้จักรยานยนต์ด้วยขับแล้วก็ขี่ไปจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ใช้ปืนเก้ามอมอกระหน่ำยิงเข้าไปนะฮะ
ถล่มบ้านเขาเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตราย
นี่ครับ สาเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวของลูกชายเจ้าของบ้าน
นี่ครับ ตีสองยี่สิบนาทีครับคืนที่ผ่านมาสพมนครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายใช้ปืนยิงถล่มบ้านหลังหนึ่ง
ที่ปากซอยสารพิมุกฝั่งตรงข้ามศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ถนนรัชดำเนินตะบนในเมืองที่เกิดเหตุก็เจอเจ้าของบ้านยืนรอให้ปากคำอยู่
เจ้าของบ้านคือนางกาญจนิดเกรดทองอายุห้าสิบสองปี
ตรวจสอบที่หน้าบ้านมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ตกอยู่เจ็ดปลอกนะครับ ประตูหน้าบ้าน มีรอยกระสุน
เจาะอีกสี่รูนี่ครับพลุนเลยนะ
ในบ้านมีกระสุนปืนเจาะเข้าไปถึงเตียงนอนอื้อหือ
มีกล่องพลาสติกเก็บของเป็นรูอีกสี่รู
หัวกระสุนปืนอีกสี่หัวตกอยู่
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย
ใช่ทั้งกำแพงทั้งประตูไปถึงเตียงถึงกล่องในบ้านเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าโชคดีมากที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
ไม่มีใครโดนคมกระสุนเข้าไป
เจ้าของบ้านบอกว่าที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายอาหารนะฮะ
อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เมื่อคืนนี้หลังปิดร้านก็กลับมาที่จุดเกิดเหตุกันที่บ้านพัก
แล้วก็นอนหลับกันไป จนตีสองกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็ตกใจตื่นกันขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงรถยนต์กับรถจักรยานยนต์
ขับแล้วก็ขี่ออกไปจากหน้าบ้านอย่างรวดเร็ว
พอออกมาดูพบว่าประตูบ้านแล้วก็กำแพงแล้วก็ทรัพย์สินในบ้าน
เสียหายจากการถูกกระสุนยิงเข้ามา
ส่วนสาเหตุนางกาญจนิดบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
เพราะถ้าตัวเธอนะ เธอไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาความขัดแย้งกับใครมาก่อน
ก็เลยเดินออกไปพอเดินออกตึงก็เดินแหล่บนนู้นเลยตึงก็พบปอกกระสุนทีนี้
บอกพอกระทุ่นก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย

ตัวแม่เองเนี่ยแม่ทำงานแล้วก็กลับมาก็คือ กับอาถุมเร็วไง
เพื่อรับไปเลยเหนื่อย คือตัวเมย์เมย์มั่นใจเมย์ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับ

พันธุ์ตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทองภูมิกับการสพมนครศรีธรรมราชบอกว่า
ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วนะครับเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
แล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวจะให้ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับไปหากล้องวงจรปิดนะครับ
คือถ้าได้กล้องวงจรปิดมาเนี่ยทีนี้มันก็ชัดแล้ว
ว่าเป็นรถคันไหนทะเบียนอะไรพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับ
แนวทางการสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้หลักฐานเพิ่มเติมว่า
กลุ่มคนร้ายใช้รถยนต์เป็นลักษณะแต่งซิ่งโหลดเตี้ยหนึ่งคัน
มีจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เบื้องต้นพบว่าลูกชายคนโตของเจ้าของบ้าน
ซึ่งอายุยี่สิบห้าปี น่าจะมีความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวกับใครอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ย ผัวพันกับธุรกิจนอกกฎหมายด้วยนะครับ
ขณะเกิดเหตุลูกชายของเจ้าของบ้านไม่อยู่นะฮะเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้เขาเรียกว่าเอาถึงตายเลยอย่างนี้ ใช่ค่ะ